หลังจากที่ทีมชาติไทยนะคะประกาศรายชื่อ ยี่สิบสี่ ผู้เล่นสุดท้าย
ที่จะทำการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกช่วงกลางเดือนนี้
ก็ได้มีการเข้าเก็บตัวฝึกซ้อมเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะต้องเจอกับทั้งมาเลเซียแล้วก็เวียดนามค่ะ
หลังจากที่พักในช่วงฝึกซ้อมมินิแคมป์เมื่อช่วงแรกนะคะ
ถึงวันที่สี่พฤศจิกายนค่ะทางอิกระนิชิโนะนะคะกุนซือทีมชาติไทย
ก็ตัดตัวผู้เล่นจาก สามสิบสอง คนนะคะให้เหลือ ยี่สิบสี่ คน
เมื่อวานนี้ก็เรียกนักเตะกลับมาฝึกซ้อมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขาดเพียงแค่สุพนัทเหมือนตานะคะที่ไปช่วยทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า
ส่วนสามผู้เล่นที่ค้าแข้งอยู่ในต่างแดน
ไม่ว่าจะเป็นชนะทิพย์สงกระสิน ธีราทรบุญมาทัน แล้วก็กวินธรรมสัจจานันท์
จะเดินทางมาสมทบในภายหลังค่ะ
กวินก็จะเดินทางมาสมทบวันที่สิบ
ส่วนชนะทิพย์กับธีรทรนะคะจะมาสมทบวันที่ สิบเอ็ด
และก็จะเดินทางไปที่มาเลเซียพร้อมทีมทันทีค่ะ
โดยการฝึกซ้อมก็เน้นวิธีการฟื้นฟูสภาพร่างกายเป็นหลัก

และอากิรานิชิโนก็ได้ขอบคุณนักเตะค่ะที่ให้ความร่วมมือ
ส่วนการไปเยือนมาเลเซียค่ะกุนซือวัย หกสิบสี่ ปีก็บอกว่าเป็นเรื่องยากอยู่แล้วไม่ว่า
จะเป็นพื้นย่าหรือว่าบรรยากาศรอบข้างนะคะ
เพราะว่าสนามที่มาเลเซียสามารถจุคนได้ค่อนข้างเยอะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทีมไทยจะต้องทำก็คือ

ที่จัดขึ้นทุกสองปี ซึ่งปีนี้จัดขึ้นที่เวียดนามค่ะ
และหลังจากนี้ก็จะเดินทางมาสมทบร่วมซ้อมกับทีมชาติไทยในวันนี้เลยค่ะ
ห้ามพลาดเลยกับการแข่งขันของทีมชาติไทยใน สอง โปรแกรม สอง นัดต่อจากนี้นะคะ
วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ ก็จะออกไปเยือนมาเลเซีย
ในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี นัดที่ สี่
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา หนึ่งทุ่มสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ
เกมการแข่งขันจะเริ่มแข่งขันหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาที
ส่วนเกมนัดที่ ห้า ของศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี นะคะ
จะแข่งวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ ก็จะเป็นทีมชาติไทยบุกไปเยือนเวียดนามนะคะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเช่นเดียวกันค่ะ เข้าสัญญาณถ่ายทอดสด หนึ่งทุ่มครึ่ง
เกมการแข่งขันเริ่มสองทุ่มนะคะซึ่งสองคู่นี้นอกจากชมผ่านทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแล้ว